แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรามีกลุ่มคนที่เคลื่อนไหวทางด้านการเมืองเนี่ย

กลุ่มแรกก็คือกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่เรียกตัวเองว่า
คณะรัศดรหกสามรวมนะคะ
กับกลุ่มที่ออกมาแสดงพลังในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ซึ่งหลายพื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ร่วมกันแถลงการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกันนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ประชาชนที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มคนโคราชปกป้องสถาบันกว่า สามร้อย คน
พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองแล้วก็รวมตัวกันที่
บริเวณพระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่ห้าสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา
แล้วก็มีการเดินรณรงค์ภายใต้ชื่อกิจกรรมว่า
สำนึกรักประเทศไทยปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
เป็นการเดินจากพระบรมราชานุสวรีรัชกาลที่ห้าไปตามถนนราชดำเนิน
ถึงที่หมายบริเวณอนุสวรีเท้าสุระนารี
ซึ่งตลอดเส้นทางก็พร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญสามครั้ง
แสดงพลังปกป้องสถาบันนะคะ
ส่วนที่เพชรชบุรีค่ะประชาชนสวมใส่เสื้อเหลืองประมาณกว่า สองพัน คนนะคะ
รวมตัวกันที่ลานรัฐพิธีหน้าสารกลางจังหวัดเพชรชบุรีเช่นกัน
แต่ละคนก็มาด้วยความมุ่งมั่นนะคะในมือถือทง
เป็นทงชาตินะคะบกสะบัดแล้วก็มีป้ายผ้าแสดงจุดยืนร่วมประกาศเจตนารมณ์
มีแถลงการณ์นะหลังจากที่มีกลุ่มบุคคลออกมากระทำการในลักษณะจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งการกระทำนั้นถือเป็นการเหยียบย่ำหัวใจของผู้ที่รักและเทิดทูล
ผู้ที่จงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น
โดยมีผู้แทนภาคประชาชนก็คือนายไพโรธเจริญยัง
ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบุรี
หนังสือขอเรียกร้องให้กลุ่มบุคคลดังกล่าวยุติการกระทำอันไม่สมควรโดยเร็ว
เพื่อหยุดการสร้างบ่อเกิดของความแตกแยก
ก็เป็นการยื่นหนังสือแถลงการให้กับนายนัทธวุฒิเพชรพรมศร

เพื่อให้ไปมอบต่อให้กับนายกรัฐมนตรีค่ะ
พาไปดูอีกหนึ่งที่นะคะที่จังหวัดหนองคายค่ะ
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจากเก้าอำเภอก็มาร่วมกัน

และยื่นหนังสือต่อนายประเสริฐลือชาธนานนท์

เพื่อจะให้ส่งต่อถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็ลักษณะแถลงการใกล้เคียงกันค่ะว่า
มีคนบางกลุ่มปราศัยโดยใช้คำพูดอันเป็นการยุโยง
ส่งเสริมโจมตีจับจ้วงให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์
โดยขอให้รัฐบาลใช้มาตรการทางกฎหมาย

และประกาศว่าจะปกป้องรักษา
และเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ตลอดไป
อันนี้ก็เป็นแถลงการแล้วก็ความเคลื่อนไหวของกลุ่มคน
ในสามจังหวัดนะคะที่เราเอามานำเสนอให้ดูค่ะ